อย่างที่บอกไปว่าคือมันเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนขนเอาทุกความเชื่อมาหมดแล้วค่ะ
แต่ถ้าไปประกอบกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย
มันก็ค่อนข้างที่จะเวลาค่อนข้างใกล้เคียงและชัดเจนกันว่า
ในช่วงเวลาที่พบร่างของคุณแตงโมเนี่ย
มันก็เป็นช่วงเวลาที่ร่างเนี่ยจะลอยขึ้นมาตามหลักของวิทยาศาสตร์พอดี
หลายคนยังคงคล่องใจและหลายคนก็ไม่แน่ใจว่า
จดหมายฉบับนี้ตกลงมันเป็นพิธีทางศาสนาคริสต์จริงไหม
เป็นคนพุทธทำไม่ได้หรือเปล่ามันมีความไม่แน่นอนอยู่เยอะ
จริงในจดหมายเขาลงชื่อเอาไว้ว่าเขาคือใคร

วันนี้เราส่งคุณชมพู่สรรพัฒน์ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไปที่บ้านของเจ้าของจดหมายนี้เลยนะคะ
คุณจักรินรังสิมันธนากรหรือคุณเจค่ะ
ไปถึงไม่เจอค่ะคุณผู้ชม
พอดีคุณเจเจ้าของจดหมายเนี่ย
เขาเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัดเป็นเวลาสามวันนะคะ
คุณชมพู่สังเกตดูจากบริเวณโดยรอบหน้าบ้านนี่ค่ะ

แล้วก็พญานาคอยู่ที่ใต้ต้นไม้ติดรั้วหน้าบ้าน
ส่วนประตูเข้าบ้านเนี่ยก็มีรูปปั้นเสือหนึ่งตัวตั้งวางอยู่
แต่ไม่พบว่ามีคนอยู่ในบ้านนะคะ
หลายคนถ้าดูจากสภาพของบ้านแล้วเนี่ยก็จะ
พอจะเดาได้ว่าคุณเจอาจจะไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์
ทีนี้เราก็เลยตัดสินใจไม่เป็นไรไม่เจอตัว
แต่ว่าคุณเจให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ค่ะ
คุณชมพู่ก็เลยวีดีโอคอลไปคุยกับคุณเจนะคะ
คุณเจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางไปเกาะช้างจังหวัดตราด
เขาบอกว่าเขานี่แหละเป็นเจ้าของจดหมายลึกลับฉบับนั้น
ที่มีกระดาษอยู่ห้าหกใบแล้วก็ผลไม้ในถุง
เขาบอกว่าสาเหตุที่เขาเขียนจดหมายฉบับนี้
ส่งไปให้เจ้าหน้าที่เพราะว่าเขาฝันค่ะ
ฝันเห็นคุณแตงโมแล้วเขาบอกเขาได้กลิ่นน้ำหอมผู้หญิง
คล้ายกลิ่นดอกกุหลาบทั้งคืนมันทนไม่ไหว
และทุกครั้งที่เขาเห็นคุณแตงโมในความฝันเนี่ย
เขารู้สึกว่าคุณแตงโมมาสื่อสารกับเขา
ขอให้ช่วยปลดปล่อยดวงวิญญาณที่ถูกขังจมไว้ใต้แม่น้ำ
อยากจะขอร้องให้ช่วยทำพิธีเพื่อให้คุณแตงโมเนี่ยได้ถูกพบร่าง
คุณเจก็เลยเล่านะคะว่าเช้าวันนี้นี่แหละ
คือวันที่เขาออกจากบ้านไปพร้อมกับข้าวของทำพิธี
ก็คือดอกบัวสิบสองดอกพวงมาลัยดอกมะลิสี่พวง
กระดาษคำอธิบายห้าถึงหกใบพับไว้ในซองจดหมาย
บมาพร้อมกับถุงผลไม้ก็เอามาให้เจ้าหน้าที่
คือจริงผลไม้ที่ส้มชมพู่เนี่ยตั้งใจเอามาเป็นเสบียงให้เจ้าหน้าที่จริง
แต่ว่าดอกไม้กับจดหมายเนี่ยอันนี้คือความตั้งใจของคุณเจเอง
โมงสามสิบเก้านาทีเดินทางถึงโป๊ะที่สะพานพระรามห้า
ก็เอาถุงของเหล่านี้ไปให้กู้ภัยที่กำลังจะแล่นเรือออกจากโป๊ะ
บอกว่าฝากถุงให้เพื่อนของแตงโมหรือว่าคุณแอนนาทีวีภูทำพิธีจะได้เจอแตงโม
ซึ่งตัวเขาเนี่ยไม่ได้เอาไปแขวนไว้แต่เขาเอาให้กู้ภัยเขาบอกว่าแบบนั้นนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เดินทางต่อไปที่โป๊ท่าน้ำพิบูลสงครามเพราะว่าอยากจะไปติดตามเรื่องของภารกิจการค้นหาด้วย
ก็เดินไปที่ตลิ่งเอามือไปสัมผัสที่ผิวน้ำขอขมาพญานาคพระแม่ธรณีให้ปลดปล่อยดวงวิญญาณของคุณแตงโม
ก็เขาบอกว่ายังไง ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณแตงโมกับความสูญเสียครั้งนี้ค่ะ
กลัวว่าพิธีนั้นจะไม่สำลิดผลผมจึงตั้งใจไปเพื่อ
แตะน้ำหรือแตะโป๊ะเรือก็คือตั้งใจไปแตะแค่น้ำเสร็จแล้ว
ผมก็เดินมาอธิษฐานที่โป๊ะเรือว่าด้วยเดชะพระหัตถ์ผู้ศักดิ์สิทธิ์
หน้าที่ที่พระองค์ให้ข้าพระพุทธเจ้าดำเนินการนั้น
จงได้สำริดและขอพระองค์ชำระล้างให้คุณแตงโมนั้นได้อยู่ในอ้อมแขนของพระองค์ด้วยเทิน
หลังจากที่มีภาพแล้วก็มีคลิปอันนี้ออกมาแล้วก็แม้กระทั่งตัวคาถาต่างๆที่เราปริ้นลงในซองจดหมายห้าถึงหกใบเนี่ย
ออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเจอคุณแตงโมหลายคนก็เชื่อว่าเอ๊ะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมตรงเนี้ย

แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ไปสละเวลากันที่นั่นทุกคน นี่ค่ะก็คือเจ้าของจดหมายฉบับนั้นก็คือถ้าให้ให้พูดจริงๆก็คือจริงๆมันก็ไม่ใช่พิธีของศาสนาคริสต์
หรอกเพราะว่าศาสนาคริสต์เนี่ยไม่ได้มีพิธีในการบนบาน
หรือว่ามีการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้นะคะ
ซึ่งก็เป็นความตั้งใจก็แล้วกัน
เป็นความตั้งใจและเจตนาดีของคนหลายคน
ที่อยากจะให้เจอร่างของคุณแตงโม
แต่ว่าส่วนตัวคุณแตงโมเองแล้วก็อย่างที่คุณแอนนา

เพราะฉะนั้นเธอก็จะยึดแต่พระเจ้า

แต่อันนี้ก็เหมือนเป็นความตั้งใจแล้วก็เจตนาของคนรอบข้าง